คุณผู้ชมฮะเกิดซ้ำซากอีกแล้วนะ
ไอ้จุดตัดทางรถไฟ

มันเคยมีทั้งไม้กั้นขัดข้องใช่ไหม

แล้วคนในนั้นเป็นยังไงอะ

จุดเดิมไหม จำได้ใช่ไหม เออ ฮะ ที่ตรังอะนะ แล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นี่ภาพเหตุการณ์เก่าหรือเหตุการณ์ใหม่ อันนี้อันเก่านะเฮ้ย เฮ้ยที่มันลักษณะก็คล้ายๆ เดี๋ยวก่อนอันนี้เก่าจำได้ เฮ้ยอันนี้ อันเก่า อันนี้อันเก่า อ่า อันนี้ที่มันเสียบ
แคป เออ เออ นี่มันเหมือนมันคล้ายกันมากเลยนะ เพราะว่าไอเหตุการณ์ใหม่อะก็ข้างหน้าก็งอแต่กระจกแบบแตกหนักกว่ารอบที่แล้วเห็นไหม อันนี้อันใหม่ค่ะ ส่วนอันนี้อันใหม่
สีรถต่างกันคุณผู้ชม กระจกอันใหม่แตกเยอะ กว่า เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอตอนเก่าอะ ข่าว

เนี่ยจะต้องเสียค่าเสียหายในการซ่อมไม้กั้นจำได้ไหม แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ตายเหรอครับประชาชน ถามจริงแล้วเหตุการณ์ใหม่นี่ยังจะต้องเสียเงินซ่อมไม้กั้นให้การรถไฟอีกไหมเนี่ย จำได้ อืม
ไอ้ไม้เนี่ย๑๐เมตรเสียบพึบเข้าไปฝั่งข้างคนขับนะกระแทกเพดานห้องโดยสารเลยอ่ะทะลุกระจกด้านหลังนี่นะครับ
โอ้เคราะห์ดีว่าคนขับรถคือดาบตำรวจอานัทสุขดำไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเพราะว่านั่งฝั่งคนขับไง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงถนนพาดทางรถไฟใกล้กับจุดตัดรถไฟพื้นที่หมู่หกอำเภอห้วยยอดที่ตรังอย่างที่บอกไปช่วง สายเมื่อวานนี้ครับแล้วมีเก๋งฮอนด้าอีกคันหนึ่งเสียหายเหมือนกัน ค่ะ
เพราะดีว่าคนขับรถคือนางสาวรัชนี ไม่บาดเจ็บฮะ โอ้โห

พอมาถึงที่เกิดเหตุขณะขับข้ามจุดตัดจู่เหล็กกั้น

เหมือนครั้งที่แล้วเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งรถไฟยัง ไม่มาเลยอืม
อ้าวแล้วเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นไอ้รอบที่แล้วน่ะ
สักปลายเดือน คือมันห่างกันไม่ถึงเดือนคุณผู้ชม เออปลายเดือนที่แล้ว
แล้วมันก็มาเกิดอีกไอ้รอบที่แล้วอะจำได้ไหม
แล้วหลังจากนั้นก็มี ไม่ น้ำแข็งอะ น้ำแข็งมันจำแม่น เว้ยรายละเอียดแม่นเว้ย
น้ำแข็งสรุปข่าวให้ทำเรื่องนี้ลงติ๊กต๊อกเลยจำแม่น
มีกระดาษแล้วก็เขียนตัวหนังสือจางหน่อย ถูกต้อง
แล้วทำไมมันไม่มีการแก้ไขแล้วอีกสองอาทิตย์มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วเหรอ
โอ้โห ดีนะว่าดาบตำรวจอานัทแกหลบทันก็เลยไม่ได้รับอันตรายครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ต้องฟังนะ ฟังชาวบ้านในพื้นที่ฟังพวกเราไม่เชื่อไม่เป็นไร
คุณผู้ชมฟังชาวบ้านเขาบอกจุดตัดตรงนี้เนี่ยเกิดบ่อยครับไอ้ปัญหาแบบนี้
ตั้งแต่เริ่มติดตั้งมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยกว่าสิบปีแล้วนะ
ไม้กั้นก็ขึ้นขึ้นลงลงโดยไม่มีสาเหตุ
ทั้งที่รถไฟไม่ได้แล่นผ่าน
แล้วระยะหลังพบว่าเกิดเหตุถี่ขึ้นเรื่อยเลยนะ
ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
คือถ้าตอนนั้นเราสันนิษฐานว่าอะไรนะฝนตกหนักหรือเปล่า
เขาบอกเลยในข่าวเขาบอกเลยว่าเซ็นเซอร์มันเสีย
ฝนตกฟ้าผ่าโน่นนี่นั่นน่ะ
แต่เนี่ยช่วงปลายเดือนก่อนก็ภาพที่เราเปิดให้ดูภาพเก่าอะ

เนี่ยคุณผู้ชมอันนี้มีป้ายเตือนแบบเขียนเป็นกิจจลักษณะแล้ว

หมายความว่าก็ต้องระวังกันเองตามมีตามเกิดอย่างนี้เหรอ
ที่มันเขียนว่าอะไรนะระวังไม้กั้นขัดข้องหักสัญญาณไฟนี้ดับ

เมื่อกี้ขอขอดูป้ายอีกทีนึงได้ไหมคะ
หมายความว่าไงคือถ้าสมมุติเกิดว่าสัญญาณไฟนี้ไม่มี

แล้วยังไงแล้วคนขับผ่านมา ก็ไม่ต้องผ่านเหรอต้องอ้อมเหรอ? เออ ต้องสังเกต อะไร
ไม่ใช่มั้งประเทศนี้
สัญญาณขัดข้องหากหลอดไฟนี้ดับ

เออก็กำลังจะพูดบอกว่า
ประเทศนี้มันต้องมีการแก้ปัญหาได้ดีกว่านี้
คือถ้าหลอดไฟนี้ติดแปลว่า เออ

แล้วไงแล้วก็คนขับผ่านมาก็ต้องจอด

แล้วถ้าผมไม่ใช่คนแถวนี้

เอออ่านแล้วแบบ
มีความรู้สึกในใจเป็นหมื่นล้านคำอีกแล้ว
คือต้องเสี่ยงชีวิตเสี่ยงตายกันเอง

แต่ที่พี่ติดใจมาตั้งแต่ครั้งก่อน

การจ่ายค่าเสียหายถ้าไม้กั้นลงมายังไงก็ตาม
คุณจะชนยังไงก็ตามคุณต้องมาซ่อมให้เขาด้วย

ฝ่าฝืนไม้กั้นเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ต่อให้ไม้กั้นมันลงมาแล้วไม่มีรถไฟก็ตามใช่ไหม

เราขอเรียกร้องให้การรถไฟ

แห่งประเทศไทยมาซ่อมอันนี้ให้

ไม่ต้องคนมาสังเกตไอ้ดวงไฟเนี้ย ค่ะ

คือชี้แจงก็ได้นะครับว่า

เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีกฎแบบนี้ว่าเราจะต้องจ่ายตังค์เอง

จอดเลยนะเข้าเกียร์พีเข้าเบรกมือรอ

ใช่ไม่อยากชนไม้กั้นไม่อยากจ่ายตังค์
ไม่ต้องไปทำงานไม่ต้องไปทำธุรกิจอะไรแล้ว

จริงมันก็ต้องมันก็ต้องคุยกันอย่างนี้แหละ ค่ะ
นี่แหละครับโอ้สงสารพี่เขา